เรื่องราวหัวใจนะคุณผู้ชมไม่มีใครเกินหน้าแม่แพทย์นับประพาแน่นอน
ต้องยกให้นางจริงมาแรงสุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าหลายคนยืนงงในดงโซเชียลแม่บอกเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
เออเกิดอะไรขึ้นนี่ล่าสุดค่ะนายตำรวจหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ
เขาก็เลยออกตัวชัดเจนเลยว่าเฮ้ยคนนี้รักจริงรักคนเดียวครับ
เออจะจีบสาวสวยแซ่บโสดมันก็ต้องเป็นคนจริงกันหน่อย
ต้องชัดเจนประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมนายตำรวจหนุ่มหล่อร้อยตำรวจตรีณภัทร
คนนี้แหละค่ะออกตัวชัดเจนผ่านสื่อกันไปเลยคุณ
ว่าตามจีบแม่แพทย์ของเราจริงและเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเดินหน้าที่ออกตัวแรงเต็มที่แล้วเจ้าตัวก็โพสต์ภาพที่เคยเซลฟี่กับแม่แพทย์
พร้อมข้อความแบบนี้ค่ะง้อจริงตื้อจริงรักจริงคนเดียวครับ
ต่อให้งอนอีกร้อยรอบก็ง้ออีกร้อยรอบไม่เคยเหนื่อยเลย
โอ้โหชัดเจนขนาดนี้ก็ได้เสียงเชียร์ไปเต็มเลยสิคะคุณ
แฟนคลับแม่แพทย์นี่เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบเลย
แม้แต่คนสนิทของแม่แพทย์ยังถือป้ายไฟเอาใจเชียร์กันทุกคนเลย
น้องนับเองก็บอกลุยดิครับนี่
จะง้อสำเร็จจะจีบติดไหมบันเทิงไทยรัฐจะรีบคว้าตัวแม่แพทย์
มาตอบให้ชัดผ่านบันเทิงไทยรัฐกันนะคะคุณผู้ชม
รอกันอีกนิดรอกันอีกหน่อยนะจ๊ะ
ว่าแต่นายตำรวจคนนี้ก็หล่อดีงานดีมากเลยนะคะแม่แพทย์
เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละพี่แจ๊กกะรีนเจอแม่แพทย์ต้องคว้าตัวมาสัมภาษณ์แน่นอน
ชอบความชัดเจนของฝ่ายชายจังเลยนะคะก็เอาใจช่วยนะคะคู่นี้